บุกรังมังกรฟ้าขายลอตเตอรี่เกินราคา
นี่เป็นต้นต่อทำให้ราคาลอตเตอรี่มันแพงเกินจริงหรือเปล่า
เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องมีการเข้าไปตรวจสอบที่บริษัทมังกรฟ้าคุณผู้ชม
ก็มีรัมโบอีสานกับบิ๊กโจ๊กเขาก็เข้าไปตรวจสอบที่มังกรฟ้าเลย
หลายคนก็อุ๊ยฉันซื้อไว้ลอตเตอรี่ฉันงวดนี้จะโดนอายัดหรือเปล่า
ทำยังไงนะฮะคือทางด้านของนายเสกสกลอัฐวงศ์นะฮะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
แล้วก็ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานท่านผู้ช่วยผอบตรก็ไป
ก็ตามหมายสารของจังหวัดนนทบุรีแหละครับโอ้โหกล้องวงจรปิดเยอะทีเดียว
นะครับคือเหตุผลที่ต้องการไปตรวจสอบเพราะอะไร
มีการร้องเรียนแล้วก็มีการสืบสวนในทางหนึ่งบอกว่าบริษัทนี้
จริงแล้วไม่ได้รับการจัดสรรโคต้าในการเป็นผู้แทนจำหน่ายสลาก
หรือว่าซื้อจองสลากล่วงหน้าเลยแต่ไปใช้วิธีการไปกว้านซื้อจากผู้ค้ารายย่อย
ที่ได้รับโคต้าไปอย่างถูกต้องจากกองสลากแล้วก็กว้านซื้อจากบุคคลทั่วไป
ห้า ล้านกว่าฉบับต่อเดือน ห้า ล้านกว่าฉบับต่อเดือน
เอาไปขายในแพลตฟอร์มออนไลน์มังกรฟ้าเป็นการเสนอขาย
หรือเป็นการแทรกแซงกลไกของสลากทำให้ราคาสลากแพงสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด
ใช่หรือไม่แล้วตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท
ในบริษัทนี้นะครับจากการตรวจสอบเมื่อวานนี้มีการเข้าไปที่ห้องนิรภัยของมังกรฟ้า
เพราะว่ามันมีลอตเตอรี่เก็บอยู่กว่าสองล้านฉบับ
หรือว่าประมาณสักสองหมื่นเล่มได้นะฮะเขาได้มาจากโคต้าสลาก
จากผู้ได้โคต้าสี่พันกว่าคน
ซึ่งสำนักงานสลากจะรวบรวมข้อมูลพิจารณาเอาผิด
เบื้องต้นเลยต้องบอกว่าผู้ค้ารายย่อยรายใดที่เอาสลากไปขายให้กับมังกรฟ้า
คุณจะถูกตัดสิทธิ์เป็นผู้แทนจำหน่ายตลอดชีวิต
เพราะถือว่าผิดเงื่อนไขของกองสลากอย่างรุนแรง
คนได้โคต้าคุณต้องขายย่อยขายปีกตามที่คุณได้สิทธิ์ไป
แต่คุณไปขายให้กับบริษัทนี้อันนี้ผู้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากบอกว่าเดี๋ยวตัดสิทธิ์เลย
สำหรับผู้ค้าที่นำไปขายต่อแบบนี้ถือว่าผิดเลย
เกินราคาคุณผู้ชมเพราะอะไรไปขายนู่นเก้าสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยห้าบาทบ้างอะไรแบบนี้
ซึ่งการไปซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มอันนี้จริงแล้วเขาบอกเขามีค่าดำเนินการเนอะ
ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้บริการเขาจะมีการสแกนเข้าสู่ระบบในใบละห้าบาทด้วยกันนะครับ
ว่าเป็นของใครอันนี้มันตรวจสอบได้นะแล้วก็จะมีการยก
โคต้าไปเลยนะครับตามกฎหมายนะฮะได้โคต้ามาเขามีการ
จองงวดละห้าเล่มหรือว่าห้าร้อยฉบับต่อคนเท่านั้น นะและนอกจาก
ที่สำนักงานสลากสำนักงานใหญ่ที่นนทบุรีแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีการไปตรวจสอบโกดังที่จังหวัดเลยด้วยไปพบสลากอีก สองแสน ฉบับซึ่งเป็นของบริษัทมังกรฟ้าเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไป
คุยกันกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการบริษัทมังกรฟ้าคุณพัชระก็บอกนะครับว่ายินดีผมไม่ได้ตกใจอะไรนะ

ผมเป็นแค่ตัวกลางในการเอาสลาก
แล้วผมเก็บรักษาสลากเอาให้เป็นการซื้อฝาก
แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ใช่ต้นเหตุของการทำให้ราคาสลากมันแพง
เพียงแต่ว่าให้คนที่เคยเดินขายมาขายกับผม
แล้วผมเอาสลากมาขายผ่านทางแพลตฟอร์มเท่านั้น
รายได้จากบริษัทผ่านการสแกนเท่านั้นเริ่มต้นที่สามบาทห้าบาท
และยืนยันว่าผมเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะผมจัดตั้งในรูปแบบบริษัทมีการเสียภาษีอยู่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์
รายได้จากมังกรฟ้าช่องทางเดียวคือการสแกนไม่ได้มีการ
รายได้จากการขายสลากเกินราคาสักใบ
ส่วนตัวยืนยันเลยไม่ได้หนักใจพร้อมให้ความเป็นจริง
แต่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่คนไม่เข้าใจ
นะครับฟังเสียงของคุณพัชระหน่อยครับ ค่ะ

ผมมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของผมดังนั้นผมไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดราคา ผมเพียงแค่เป็นเหมือน Facebook ก็ได้อะเหมือน Shopee ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะเหมือน Shopee เหมือน Lazada เหมือนมาคือเราเป็นแค่แพลตฟอร์ม
ให้บริการ วันนี้คุณเอาของเข้ามาในแพลตฟอร์มผม แล้วผมบอกว่าเฮ้ยคุณต้องขายราคานี้เท่านั้น อ้าว อย่างนี้เอาอย่างนี้ในมุมคุณเป็นเจ้าของของสินค้านั้น ผมไม่ได้มองของลอตเตอรี่นะ ในประเด็นถ้าคุณมองเป็นว่าคุณเป็นเจ้าของสินค้านั้นอะ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณหรือเปล่า
ให้ทุกคนตั้งคำถามนะฮะว่าเป็นเพราะเราจริงเหรอที่ทำให้สลากมีราคาที่สูง
คุณพัชรัฐย้ำอีกทีนึงว่า

ไม่ใช่ต้นต่อของการทำให้ราคาสลากแพง
เขาไม่ได้เป็นคนกำหนดว่ามันต้องขายเท่าไหร่
เขาแค่ได้ค่าคล้ายค่าธรรมเนียมจากการสแกนสามบาทห้าบาทต่อใบ
นะฮะต้องไปดูต้นต่อที่แท้จริงว่ามันเกิดจากอะไร
แต่ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ต้องบอกว่า

แต่ย้ำแบบนี้เพราะว่าหลังจากที่เขาตรวจสอบกันเสร็จ
คุณพัชราเขาไปนั่งไลฟ์ในเฟซบุ๊กนะครับ
ไม่ได้โดนอายัดก็ยังสามารถที่จะสมมุติคุณถูกคุณก็ได้ขึ้นเงินได้ตามปกติ
แล้วก็มีข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยนะครับครับ
คือบริษัทมังกรฟ้าเนี่ยเขาก็รายงานผลประกอบการเมื่อปีหกสามเอาไว้นะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่โอ้โหตึกใหญ่เลย
แล้วก็มีการดำเนินธุรกิจเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหม
งบเมื่อปีหกสามเนี่ยรายได้ทั้งปีครับสามล้านเจ็ดแสนครับ

กำไรหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นครับ

ปีหกสามนะแต่ว่าหลังจากนั้นถัดมาสองปีเนี่ยไม่รู้ว่าอาจจะขายได้มากขึ้นหรือเปล่านะฮะ
เพราะเดือนแรกเขาขายได้ประมาณสักแปดหมื่นฉบับ
ครับเออ แต่หลังจากนั้นเป็นล้านล้านฉบับ ต่องวดต่อเดือนนะฮะ
คือเขาชี้แจงมาบอกว่ามังกรฟ้าเนี่ยเป็นแค่แพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
หนึ่งเพื่อเปิดให้เป็นช่องทางให้สำหรับผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
ได้มาขายตรงนี้ แล้วเขาก็ไปขายต่อถูกไหมคะทีนี้ ใช่

หนึ่งเพื่อสู้กับเอกชน ครับ
เป็นการแก้ปัญหาสลากเกินราคา ครับ
เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
โอ้โหแล้วถามว่าถามรายย่อยหรือยังคะ
รู้ไหมคะว่ารายย่อยเขาคิดยังไง
เพราะไอ้แพลตฟอร์มนี้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย
จะเริ่มใช้จริงเนี่ยก็คือน่าจะเป็นพฤษภามิถุนานี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบอยู่นะคะ
ทีนี้ลองมาถามผู้ค้าสลากรายย่อยกันหน่อยไหมคะ
ว่าที่คุณจะขายสลากออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของกองสลากเนี่ย
ผู้ค้าสลากออนไลน์เขาว่ายังไงเขาบอกว่าไม่เห็นด้วย
เอ้า คุณนิทัศน์อักษรโสพลอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นผู้ค้าสลักรายย่อยที่ตัวเมืองเชียงใหม่
บอกว่าคือตอนนี้มีการพูดคุยกันในวงการค้าสลากนะคะ
ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยจะส่งตัวแทนไปร่วมประท้วงเลยนะ โอ้
ไม่เห็นด้วยถึงขั้นจะรวมตัวกันไปประท้วงหน้ากองสลากเลยนะคะ
เพราะมองว่าคุณไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้ค้ารายย่อยหรอก
เป็นการเพิ่มภาระแล้วก็เพิ่มปัญหามากกว่า
เพิ่มยังไงคะคุณนิทัศน์
คุณนิทัศน์อธิบายต่อบอกว่าคือลูกค้ารายย่อยที่มาซื้อเนี่ย

บางรายไม่มีสมาร์ทโฟน
รายมีสมาร์ทโฟนแต่ไม่มีอินเตอร์เน็ตใช้
แต่บางคนก็เล่นแอปไม่เป็นด้วยซ้ำไป ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าผู้ค้าก็จะลำบากนะ
แล้วคนซื้อก็จะลำบากคือเข้าไม่ถึง
ทีนี้การขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย
รัฐบาลกองสลากคุณมีทุนหนาเนี่ย

คุณบอกว่าคุณจะขายใบละแปดสิบบาท

เป็นราคาที่รัฐบาลประกาศไว้ห้ามขายเกินนี้ถูกไหมคะ
แต่ถามหน่อยเถอะว่าตอนนี้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ย

ไม่เคยเจอ คุณดูป้ายเมื่อกี้ก่อนคุณดูป้ายเมื่อกี้ก่อน
ใบละร้อย ใช่ค่ะ ห้าใบหกร้อยห้าสิบ เนี่ยแผงเนี้ย

นั่นแปลว่าอะไรคะแปลว่าผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
ก็จะขายในราคาที่สูงกว่าที่กองสลากจะขายผ่านออนไลน์
คือแอปพลิเคชันเป่าตังค์ แล้วถามหน่อยว่าเราผู้บริโภคเนี่ยครับ
เลือกซื้อใครก็เลือกซื้อคนที่ขายถูกกว่าถูกไหมคะ
แน่นอนนะ แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะคะ
เนี่ย สามใบสามร้อยสามสิบ อ่าทีนี้ โอ้โห ตกใบเท่าไหร่คะร้อยสิบบาทก็ร้อยอัพทั้งนั้นนะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้ปัญหาการขายสลากเกินราคาเนี่ย
ปัญหานี้สั่งสมมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
อยากให้รัฐบาลรวมถึงกองสลากเนี่ย
มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหานะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจพบว่า
ย่านนี้ส่วนใหญ่ยังขายสลากเกินราคาอยู่นะคะ
ใบเดียวเนี่ยร้อยบาทถ้าขายเป็นคู่เนี่ย
คู่ละสองร้อยยี่สิบก็ตกใบละหนึ่งร้อยสิบบาท

เหลือสลากินแบ่งรัฐบาลไม่เยอะเหมือนงวดก่อนนะคะ
ทีนี้ขายดีเหรอไม่ใช่

จากการสอบถามผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ย
บอกว่าสาเหตุมาจากโคต้าถูกจำกัดน้อยลงหนึ่งละ

ก็เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถซื้อสลากมาขายได้มากเหมือนเมื่อก่อน
หลักเลยลอตเตอรี่แพงยี่ปั๊ว
คนไปซื้อต่อที่ไม่ได้โคต้าไปซื้อต่อยี่ปั๊ว

การรวมชุดเมื่อกี้เห็นไหมสามใบเท่าไหร่
สามสิบ ห้าใบหกร้อยห้าสิบ ใช่
มันคือต้นต่อของทำให้สลากมันราคาแพงขึ้น
ฉะนั้นใบละแปดสิบบาทเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะ นะครับ